ดูความคืบหน้ากรณีของชายชาวอิสราเอลสองคนที่ก่อเหตุอุกอาจในการขับรถไล่ชนแล้วก็ใช้มีดไล่แทงเพื่อนร่วมชาติเดียวกันที่เกาะสมุย
จนเสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บอยู่อีกหนึ่งคนนะครับ
วันนี้ตำรวจคุมตัวทั้งสองคนไปชี้จุดตามคำให้การนะครับ
โดยตำรวจไทยยืนยันว่านี่เป็นเรื่องของความแค้นส่วนตัวความขัดแย้งส่วนตัวไม่ใช่การตามฆ่าล้างแค้นแล้วก็ไม่มีมาเฟียมาตั้งแก๊งอยู่ในพื้นที่เกาะสมุยติดตามจากรายงานครับ

โรงพยาบาลสมุยอินเตอร์เนชั่นแนลเป็นจุดแรกที่ตำรวจนำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดซึ่งเป็นจุดหลักที่ผู้ต้องหาลงมือก่อเหตุ
โดยอาศัยจังหวะที่ผู้ตายขับรถผ่านมาจึงขับรถยนต์พุ่งเข้าชน
ก่อนที่นายโดเลฟกระโดดลงจากรถวิ่งไล่แทงผู้ตาย
ส่วนนายอียานนั่งอยู่ภายในรถเพื่อรอจังหวะ
จากนั้นตำรวจคุมตัวผู้ต้องหาไปชี้จุด
ที่ผู้ต้องหานำรถยนต์ที่ใช้ก่อเหตุไปจอดทิ้งบริเวณหน้าหมู่บ้านมั่นคง
พาร์ทเมนต์ที่พักและบริเวณทางแยก
ถนนหลังโรงพยาบาลไทยอินเตอร์เนชั่นแนล
ซึ่งทั้งสี่จุดเป็นจุดที่ผู้ต้องหาใช้ในการสลับเปลี่ยนรถยนต์ระหว่างหลบหนี
สำหรับการนำตัวผู้ต้องหามาชี้จุดก่อเหตุ
มีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลและพนักงานโรงแรม
รวมถึงประชาชนให้ความสนใจร่วมสังเกตการณ์
โดยมีกำลังตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบกว่าหนึ่งกองร้อย
คอยดูแลความปลอดภัย
แม้ผู้ต้องหาจะให้การภาคเศษ
แต่ตำรวจยืนยันว่ามีพยานหลักฐานแน่นหนาเพียงพอที่จะเอาผิด
อุปกรณ์ต่างที่ใช้ลงมือและภาพจากกล้องวงจรปิด
โดยมีชนวนเหตุมาจากความขัดแย้งส่วนตัวที่เคยทำร้ายกันมาก่อน
พอพบผู้ตายจึงลงมือก่อเหตุ
และจากการสืบสวนพบว่าช่วงเวลาเดินทางเข้าประเทศ
ของทั้งผู้ต้องหาและผู้ตาย
ค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ได้วางแผนมาจากต่างประเทศ

พร้อมยืนยันว่าคนร้ายลงมือก่อเหตุเพียงสองคน
และไม่มีผู้ให้ความช่วยเหลือในการหลบหนี คือการให้การผู้ต้องหานี่เขาให้การยังไงก็ได้ครับตรงนี้
สอบสวนเราก็บันทึกไว้แต่ข้อสำคัญที่สุดที่เราต้องทำก็คือเรื่องของพยานวัตถุพยานเรื่องของที่เกิดเหตุคราบเลือดแล้วก็ ดี เอ็น เอ ของทั้งผู้ต้องหาแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้หลักทางนิติวิทยาศาสตร์
คล้องกับข้อมูลของตำรวจท่องเที่ยวที่พบว่าหลังก่อเหตุ
เข้าสุราธานีก่อนไปซื้อตัวเครื่องบินที่เคาน์เตอร์
เพื่อหลบหนีโดยมุ่งหน้ากลับอิสราเอล
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีสายการบินที่บินตรงไปอิสราเอล
ทำให้ผู้ต้องหาตัดสินใจไปลงเครื่องที่ดอนเมือง
ซึ่งจุดนี้ยืนยันได้ว่าไม่มีคนช่วยเหลือ
จากการที่เราได้ตรวจสอบเราได้สืบสวนแล้วเนี่ย
ก็พบว่า ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะหนึ่งเดินทางมาก่อน
เดินทางมาก่อน ผู้ตายอันแรกนะครับ

กลุ่มเขา นะฮะอันนี้คืออันที่สองนะครับอันที่สามเนี่ยถ้าเขาอ่า
มีการ ไต่ตองไหม มีการไต่ตองไว้ก่อนไหม ถ้าไต่ตองไว้ก่อน
ต้องติดตามกันมา ไม่ใช่ไม่ใช่มาก่อนนะครับแล้วเมื่อพบแล้ว
ทำยังไงต่อนะครับก็ใช้เวลาในเรื่องของการที่จะต้องติดตาม
เพื่อจะทำร้ายฝ่ายตรงข้ามนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเชื่อว่า
เชื่อได้ว่านะครับแต่เชื่อเชื่อว่าจากจากจากพฤติการเนี่ย
ไม่น่าที่จะมีการคิดการมาจากต่างประเทศ
หลังชี้จุดประกอบคำให้การแล้วเสร็จตำรวจคุมตัวสองผู้ต้องหาไปฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุย
ในข้อหาร่วมกันฆ่าร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน
และร่วมกันพกพาอาวุธมีดติดตัวไปในชุมชน เมืองหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุอันควร เนื่องจากยังสอบปากคำผู้ต้องหาอย่างไม่แล้วเสร็จ
รวมทั้งรอผลการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์พร้อมคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากคดีนี้มีอัตราโทษสูงและผู้ต้องหาเป็นชาวต่างชาติ
อาจมีพฤติการในการหลบหนี อีกไม่กี่อึดใจ ตำรวจจะสามารถปิดคดีนี้ได้
แต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ตำรวจต้องหามาตรการตรวจสอบนักท่องเที่ยว
โดยเฉพาะเข้ามาตั้งตัวเป็นมาเฟียในแผ่นดินไทย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน